พูดถึงเรื่องของการตรวจหาเชื้อนะคะ
อยากจะให้คุณผู้ชมเข้าถึงมากขึ้น
นี่คือความตั้งใจของทางไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ
ก็เลยเกิดโครงการขึ้นมาค่ะเป็นการส่งต่อ
ตัวเทสตัวนี้เนี่ยนะคะคือจริงแล้วเราตั้งเป้าไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุด
ตอนนี้นะคะได้แล้ว ห้าหมื่น ชุดและส่งล็อตแรกเรียบร้อยค่ะ
วันนี้ไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรภาคเอกชนเดินหน้า
ส่งมอบชุดตรวจล็อตแรกนะคะ
ชุดให้กับหน่วยงานของกรุงเทพและสปสช.
เมื่อช่วงสายวันนี้ค่ะใช้รถไทยรัฐโลจิสติก
ขนชุดตรวจล็อตแรกไปส่งมอบให้ตั้งเป้าตั้งเป้า
ขยายระดมทุนให้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุดให้เร็วที่สุดด้วย
เพื่อให้การตรวจเชื้อเป็นไปได้มากและรวดเร็วลดการแพร่กระจายค่ะ
สำหรับชุดอุปกรณ์ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ห้าหมื่น ชุดที่ส่งต่อไปเนี่ยนะคะ
ส่งไปที่ไหนบ้างที่แรกค่ะศูนย์ประสานงานกรุงเทพเหนือสปสหกสิบเขตนะคะ
ดอนเมืองสงประพา หกพัน ชุด จุดที่สองค่ะ ศูนย์ประสานงานกรุงเทพตะวันออก
สปส ห้าสิบหก ข้างวัดนวลจันทร์ หกพัน ชุด จุดที่สาม ศูนย์ประสานงานกรุงเทพทนเหนือ
สปสสามสิบสามข้างวัดหงส์รัตนาราม หกพัน ชุด จุดที่สี่ค่ะศูนย์ประสานงานกรุงเทพใต้
สปสสี่สิบบางแคหกพันชุดค่ะจุดที่ห้าศูนย์ประสานงานกรุงเทพใต้
สปสสิบหกจำนวน หกพัน ชุด จุดที่หกศูนย์ประสานงานกรุงเทพกลาง
สปสสามสิบแปด สามพันหกร้อย ชุดค่ะกองควบคุมโรคศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
จำนวน หกพันสี่ร้อย ชุดและจุดสุดท้ายสปสช หนึ่งหมื่น ชุดรวมนะทั้งหมดเป็น ห้าหมื่น ชุด
นี่คือล็อตแรกเท่านั้นนะคะ นางศิลปะสวยระวีแสงศูนย์ปลัดกรุงเทพมหานคร
เป็นตัวแทนผู้รับมอบอุปกรณ์ทั้งหมดและบอกว่าตอนนี้รับผิดเทส
เป็นสิ่งสำคัญที่กรุงเทพมหานครอยากได้มาก
และจะนำไปกระจายยังศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพที่มีทั้งหมด ห้าสิบ ศูนย์
เพื่อที่จะให้แพทย์แต่ละศูนย์เดินทางไปตั้งจุดตรวจตามหน้าชุมชนได้เลย
เป็นการลดความแออัดลดปัญหาการรอคิว
เพราะก่อนหน้านี้กรทมมีจุดตรวจไม่กี่จุดค่ะ
แต่ละที่ประชาชนมารอคิวเกินหนึ่งพันคนต่อวัน
และรอคิวนานมากกว่าสามชั่วโมงต่อการตรวจหนึ่งคน
ฟังเสียงประหลัดกรุงเทพมหานครค่ะ
แผนของกทมนะคือว่าอย่างที่เรียนนะคะว่าเราจะดำเนินการโดยศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบเก้า แห่งของกรุงเทพมหานครซึ่งกระจายอยู่ทั้ง ห้าสิบ เขต
นะคะเพราะฉะนั้นศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยก็จะมีเป้าหมายอยู่แล้วนะคะว่าจะไปดำเนินการตรงชุมชนไหนอย่างไรบ้างนะคะ
ต้องขอขอบคุณทางไทยรัฐกรุ๊ปแล้วก็พันธมิตรภาคเอกชนเป็นอย่างยิ่งค่ะ
นอกจากส่งมอบให้กรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยนะคะ ไทยรัฐกรุ๊ปก็ส่งต่ออุปกรณ์การตรวจไปถึงสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชค่ะ
เพื่อจะเร่งระบายภาคประชาชนให้ไปตรวจตามจุดต่างๆของกรุงเทพให้รวดเร็วขึ้นสะดวกสบายในการเดินทางมากขึ้นนะคะ
มีผู้สื่อข่าวของเราคุณนัทพงศ์ไปช่วยขนอุปกรณ์ส่งมอบเองเลยนะคะ
มีนายอรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่เป็นคนใช้เครื่องมือเนี่ยมารับมอบในครั้งนี้ค่ะ
อัธพรบอกว่าอุปกรณ์นี้กำลังต้องการมากจริงนะคะ
โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
ทำให้ทราบผลในสามสิบนาทีเลยว่า

บุคลากรทางการแพทย์ได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ
ส่วนการจัดสรรอุปกรณ์หลังจากที่ได้รับมา
สปสชเขายืนยันนะคะบอกว่าจะมาใช้ตรวจประชาชนทันที

จากเดิมที่มีลิมิตวันละ หนึ่งพัน คน
จะเพิ่มการตรวจไปที่วันละ สามพัน ได้เลยนะคะ
สปสชเองจัดสถานที่ตรวจไว้สองที่ก็คือที่สำนักงานสปสชเอง
อยู่ที่ศูนย์ราชการอาคารบี
อีกหนึ่งที่คือสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด
แห่งชาติบรมราชชนนีหรือสถาบันธัญรักษ์
ซึ่งการเข้าตรวจประชาชนสามารถลงทะเบียนผ่านระบบสปสช.
เพื่อจองคิวล่วงหน้าได้เลยจะได้ไม่ต้องไปนั่งรอบางคน

แต่ว่าแนะนำว่าให้จองคิวดีกว่านะคะ
โดยทั้งสองที่จะเปิดตรวจ แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ ใจนะครับ

การรู้ผลได้เร็วเนี่ยก็จะมีจะมี

นี่คือพันธมิตรองค์กรบริษัทและบุคคลต่าง

ภารกิจจากไทยรัฐกรุ๊ปครั้งนี้นะคะแสดงความจำนงร่วมสนับสนุนโครงการ
ทะลุเป้าหมายหนึ่งแสนชุดตรวจแต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินหน้าไปเรื่อยนะคะหนึ่งแสนห้าหมื่นชุด
ไทยรัฐกรุ๊ปขอเชิญชวนประชาชนที่มีกำลังทรัพย์ค่ะ
ฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะก็คือคุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งนะ
ในการร่วมสนับสนุนเงินค่ะผ่านโครงการนี้เงินทั้งหมด
จะนำไปซื้อชุดตรวจโควิด สิบเก้า แจกจ่ายผ่านสถานพยาบาลโดยเร็วที่สุด
ใครที่สนใจนะคะสนับสนุนโอนเงินมาได้ที่ธนาคารกรุงเทพค่ะ
สาขาถนนวิภาวดีรังสิตเป็นบัญชีกระแสรายวันนะคะ
หนึ่งเก้าหก สามศูนย์หก หกห้าหกหก ชื่อบัญชีค่ะ
ไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะสำหรับสื่อมวลชนเองตอนนี้นะคะ
จากจะทำหน้าที่สำคัญของเราก็คือเรื่องของการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง
เพื่อการปฏิบัติที่ถูกต้องไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็คือนี่แหละค่ะ
อีกหนึ่งอย่างก็คือการช่วยเหลือค่ะ อ่าก็ระดมทุนเต็มที่นะคะ
เรื่องของอุปกรณ์การตรวจตอนนี้สำคัญจริงยิ่งตรวจได้มากเท่าไหร่
ก็ยิ่งที่จะสกัดได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นนะคะ